งดงามของต้นจามจุรียักษ์อายุเกือบสามร้อยปี
แล้วก็จะไปกราบไหว้ขอพรกับพระนาคปรกสุดศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ
โอ้โหดูมุมสูงกันไปก่อน

ใหญ่จริง ปกคุมพื้นที่เนี่ยนะฮะกว้างขวางเลยคุณผู้ชม ที่นี่คือวัดจอมศรี ใหญ่มาก
ตั้งอยู่ที่บ้านนามะเขือตำบลนามะเขืออำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
มาที่นี่นะฮะมาชมความน่าอัศจรรย์ของต้นจามจุรียักษ์
เขาว่ากันว่านะนี่คือต้นเดียวในประเทศไทยที่มีอายุมากที่สุดเกือบสามร้อยปี
ถ้าพูดถึงเป็นคนก็สามชั่วอายุคนก็ว่าได้
ใช่ไหมโอ้โหสูงใหญ่อย่างนี้เลยครับ
ต้นจามจุรียักษ์ต้นนี้นะฮะมีความสวยงามแตกต่างจากต้นจามจุรีที่อื่น
คือเขาบอกว่ามีลำต้นถูกปกคลุมไปด้วยอะไรใบเฟิร์น
นี่ไง เออ คุณด้วยไหม ตามลำต้นมันจะเขียวเขียว เขียว เออเนี่ยฮะ เออ สวยเนาะ
แล้วเรียงเป็นระเบียบสวยงาม สวยจริง
จามจุรีต้นนี้มีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะ
มีขนาดเส้นรอบวงลำต้นประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เมตรได้อะ
ใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมกิ่งก้านสาขาไม่ต้องพูดถึง
โอ้โหสาขาเยอะเออสาขาย่อยก็มี
นั่นไง เนี่ย โอ้ถ้าเป็นร้านอาหารก็รวย ค่ะ สาขาเล็กก็เยอะเลย
แต่ใหญ่มากไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
จริงๆอะจามจุรียักษ์ต้นนี้ถูกจัดลำดับจาก
หน่วยงานป่าไม้ให้เป็นต้นไม้ที่ใหญ่อันดับที่สี่สิบเก้าของประเทศไทยนะ
แต่ว่าเป็นต้นจามจุรีอันดับที่หนึ่งของไทยที่มีขนาดใหญ่ที่สุด

เป็นที่ประดิษฐานของพระนาคปรกโบราณอายุนับร้อยปีด้วย

เขาบอกว่าพระองค์นี้ชาวบ้านในพื้นที่ให้ความเคารพนับถือกันมาอย่างช้านาน
บรรดาสาธุชนนิยมมากราบไหว้เพื่อขอโชคลาภก็มี
ขอให้เจริญในหน้าที่การงานก็มีเหมือนกัน
ใครอยากไปเยี่ยมชมไปเที่ยวที่นี่ไปวัดที่นี่ไปทำบุญกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไปกันได้นะครับคุณผู้ชมครับที่วัดจอมศรีจังหวัดนครพนมครับ